ถ้าพูดถึงผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับ
ว่าจะมีวิธีการหรือว่าสิทธิประโยชน์นั้นแตกต่างกันหรือไม่
กับการสมัครย้ายไปเป็นสมาชิกของกองทุนการออมแห่งชาติ
หรือกอช ต้องเท้าความย้อนกลับไป
ผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นี้นะครับคุณผู้ชมถือว่ามีความแตกต่างกัน
เพราะถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบ
คือมีนายจ้างคุ้มครองอยู่แล้วหรือมาตรา สามสิบ
ก็คือเราเคยทำงานแต่ว่าสุดท้ายลาออก
และยังสามารถส่งเงินประกันสังคมได้
ผู้ประกันตนในสองกลุ่มหลักนั้นนะครับก็จะได้รับความคุ้มครองดูแลไป
แต่ว่ามาตรา สี่สิบ นี้จะคุ้มครองกรณีชราภาพ หรือว่าสูงวัย
ซึ่งในเบื้องต้นนี้นะครับข้อกำหนดก็คือจะมี ห้า ทางเลือกหลักด้วยกันครับ
แต่ละทางเลือกก็จะมีวิธีการในการที่จะกำหนด
จำนวนเงินการออมนั้นแตกต่างกันไป
แต่ว่าขั้นต่ำจะต้องส่งสมทบต่อเดือนหนึ่งร้อยบาท

จะครอบคลุมเรื่องของบริการทางการแพทย์
และบำนานกรณีสูงวัยนั่นเองนะครับ
นี่คือสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา

รายละเอียดปลีกย่อยจะแตกต่างกันไป
ส่วนผู้ที่อยู่ในสังกัดกองทุนการออมแห่งชาติ

ผู้ที่สังกัดอยู่ในกองทุนกอชนี้นะครับ
คุณผู้ชมในเบื้องต้นยึดหลักการสำคัญคือ
เราออม รัฐออมคือช่วยกันออมครับ
โดยจะครอบคลุมอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงหกสิบ ปี
คล้ายกันกับผู้ที่อยู่ในสิทธิ์ของผู้ประกันตน
ตามกองทุนประกันสังคมนั่นเองนะครับ

จำนวนเงินในการสมทบการจ่ายไปนั้น
แต่ละคนก็จะจ่ายแตกต่างกันไปครับ
ในเบื้องต้นขั้นต่ำคือ ห้าสิบ บาท
และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อปีนะครับ
เพื่อลดความซ้ำซ้อนในการจ่ายเงินสมทบของรัฐบาล
จึงมีการกำหนดให้ผู้ประกันตนที่อยู่ในทางเลือกที่ สาม
เมื่อสิ้นสภาพลงและให้โอนสมาชิกและมีเงินสมทบ
ทางเลือก สามถึงห้า ไปยังกอชตามความสมัครใจ
ซึ่งหากโอนย้ายไปก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ตามตารางแบบนี้นะครับ

เมื่อเปรียบเทียบจำนวนเงินบำนานในกองทุนประกันสังคม
กรณีชราภาพจะได้รับเงินบำนานขั้นต่ำตลอดชีวิต หกร้อย บาท

จ่ายเงินสมทบครบหลักเกณฑ์ที่จะรับเงินบำนานขั้นต่ำ
หรือจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ขออภัยนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ เดือนหรือ สามสิบห้า ปี
สมัครเป็นสมาชิกกองทุนนี้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี
และจ่ายเงินสะสมทุกเดือนเดือนละเท่ากันที่ร้อยบาท

เมื่อเกษียณอายุนะครับจะได้รับเงินบำนาญประมาณ เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อเดือนไปตลอดชีวิต
และยังสามารถรับเบี้ยยังชีพจากรัฐได้อีกครับ
แต่หากเป็นบุคคลทุพพลภาพ
จะได้รับเงินก้อนสะสมบวกดอกเบี้ย
หากลาออกจากกองทุนจะได้รับเงินก้อนเป็นเงินผลประโยชน์ของเงินสะสม
และหากเสียชีวิตทายาทจะได้รับเงินก้อนจากจำนวนเงินที่มีอยู่ในบัญชีไปครับ
ซึ่งก็ประเมินเบื้องต้นแล้วผู้เกษียณอายุนั้น
จะได้รับเงินบำนานในกองทุนการออมแห่งชาติ
มากกว่ากองทุนประกันสังคมนะครับ